นายหนังตะลุงในอดีตเคยได้รับความนับถืออย่างสูงเช่นหนังขับกล่อมเกลี้ยงแห่งเมืองสงขลา
ได้รับราชธินนามว่าขุนลอยฟ้าพยมหนสมัยรัชกาลที่หก
เรามีนายหนังที่โดดเด่นสืบทอดต่อมา เช่น นางนครินทร์ชาทอง ศิลปินแห่งชาติ
ที่ทำให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกับหนังตะลุงและเข้าใจในคติที่แฝงมากับการแสดง
ถึงการทำความดีและเว้นความชั่วให้ความรื่นรมและเสียงหัวเราะ
แม้ว่าจะไม่ได้เล่นจากย่ำค่ำจนถึงย่ำรุ่งอย่างแต่ก่อน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน